สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับหลังจากที่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เจอลมหนาวกันอย่างเต็มที่
แต่ว่าวันนี้ครับหลายพื้นที่ตอนเช้าเริ่มมีสายหมอกปกคลุมตามท้องถนนโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานส่วนชาวกรุงวันสองวันนี้ก็อาจจะได้เห็นหมอกที่มาปกคลุมยอดตึกอยู่บ้างนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเราจะได้เจออากาศเย็นอีกหรือไม่จะเจอตอนไหนเดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศความเย็นเนี่ยนะครับจะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกในช่วงไหนกันแน่คุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับมี
ลักษณะของการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆที่น่าสนใจอยู่หนึ่งจุดนะครับก็คือตรงนี้ครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆนะครับเป็นริ้วยาวแบบนี้นี่เป็นสัญญาณการเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราของสิ่งที่เรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับจะเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนดังนั้นก่อนที่จะเกิดความแปรปรวนดังกล่าว

อาจจะเป็นภาคที่พิเศษหน่อยก็อาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับในวันสองวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ครับวันที่สี่ครับภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางฝั่งที่ติดกับพม่าแล้วก็อีสานตอนบนมีสีฟ้าปรากฏเล็กน้อยนะครับคืออุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมิหลายพื้นที่สูงขึ้นนะครับยกเว้นอีสานตอนล่างอีสานตอนบนอาจจะต่ำลงอีกประมาณหนึ่งองศานะครับทีนี้ครับเดี๋ยวไปดูหลังจากนี้นะครับนี่นะครับช่วงวันที่เก้าครับจะเป็น
ช่วงวันที่สภาพอากาศนั้นจะค่อนข้างมีการแปรปรวนมากเป็นพิเศษนะครับอากาศเย็นจะเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่ามีเลขสี่ปรากฏนั่นก็หมายความว่าอากาศจะเย็นลงประมาณสี่องศาเซลเซียสนะครับบางจุดอาจจะมากกว่านั้นนั่นหมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ฉับพลันนะครับซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกคลื่นกระแสลมนี้จะส่งผลอย่างไรพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ